อยู่กินกับสามีมาสิบเอ็ดสิบสองปีมีลูกด้วยกันสามคน
หลังสามีแปลกไปจนจับได้ว่าไปติดเด็กคาราโอเกะ

เลยนะเธอจะแบบกระชากประตูแล้วบอกให้ลงมาคุยกัน
เธอบอกว่ามันเจ็บที่หัวใจเพราะสิ่ง
สามีทำเนี่ยขับรถกระชากจนเธอล้มทะไหลไปกับพื้น
และสามีกับเมียใหม่เมียไม่รู้จะเรียกว่าเมียอะไรแล้วกันที่นั่งอยู่ในรถอะ

เลือดไหลนองขานะคะเธอโพสต์เรื่องนี้ไว้บอกว่าอยู่กินกับสามีสิบสองปี
แต่ไม่ได้จดทะเบียนมีลูกด้วยกันสามคน
กับสามีทำอาชีพขายปลาหมึกย่างค่ะ
ตอนเธอท้องลูกคนสุดท้องเนี่ยสามีก็ต้องออกไปขายของคนเดียวใช่ไหม
เธอบอกเธอเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติแล้ว
กลับบ้านตีสองตีสามทุกวันแล้วเมากลับมาทุกวันเลย
เธอก็เลยแอบเอามือถือทิ้งไว้ในรถค่ะ

ตอนแรกเธอก็ไปบังคับนะบอกยื่นคำขาดไปเลิกกับมันเดี๋ยวนี้นะ

สามีก็ไม่เลิกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจนเธอทนไม่ไหว
เธอเลยตามไปตบเด็กคาราโอเกะเลยค่ะตามไปตบถึงร้าน
พอสามีรู้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
เธอตบร้านเอ่อตบเด็กร้านคาราโอเกะใช่ไหม ครับ

แล้วก็ท้าบอกให้เธอไปแจ้งความด้วย
เธอก็แจ้งนะตำรวจบอกเธอว่าไงรู้ไหม
มันเป็นเรื่องในครอบครัวให้ไปคุยกันเอาเอง

มือถือในรถดักฟังเสียงสามีอีกรอบนึง
ก็มารู้ว่าสามีจะพาเมียอีกคนไปซื้อทองแถวเจริญกรุง
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปจนทันนะคะ
เธอก็จอดขวางหน้าเลยพยายามจะเปิดประตูรถ
สามีก็ขับรถกระชากไปกระชากมาจนเธอล้ม
แล้วเธอเห็นเธอบอกเธอมองเข้าไปในกระจกเนี่ยเธอเห็นเลย
คนที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีเธอกับเมียคนใหม่หรือเด็กของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
หัวเราะเยาะเธอด้วยความสะใจ
เปิดประตูรถลงมาล็อกคอเธอจนเกือบหายใจไม่ออกแล้วก็ถีบเธอด้วย
เจ็บไปหมดทั้งตัวเจ็บไปหมดทั้งใจ
ขาเป็นแผลขาบวมแผลถลอกเต็มไปหมด
ถามว่าสามีตอนนี้รู้สึกอะไรบ้างไหม
ก็ยังอยู่ที่บ้านไม่ยอมไปไหนและยืนยันว่าจะขอมีเมียอีกคน
ท้าเธอด้วยว่าอยากเลิกก็เลิกเลิกได้ทุกเมื่อ
ถ้ามีปัญหาก็ไปแจ้งความเลยจะหนึ่งร้อยหรือสองร้อยสอนอก็ไม่กลัว
แบบ๑๓๒๐เปอร์เซนต์แต่มันมีความผูกพันมากกว่า
พี่เอาเมียพี่มาอยู่ในบ้านก็ยังได้แต่ก็คือไม่ต้องมามีอะไรกับหนูก็คือเลิกกันเด็ดขาดอย่างนั้นอนุ
สิบสองปีที่อยู่ด้วยกันมา มันไม่เหลืออะไรเลยเหรอ?
กับลูกสามคนที่เป็นพยานรักเนี่ย
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ
วงจรปิดในซอยเจริญกรุงห้าสิบเจ็ดตอนตีสามยี่สิบสองนาทีวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนมาค่ะ
จะเห็นภาพของผู้หญิงคนเมื่อสักครู่เนี่ยที่ว่าเป็นเมียหลวงเนี่ยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้ามาจอดขวางกระบะสีน้ำเงินของสามี
ที่มีภรรยาอีกคนนั่งอยู่ในรถด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยฝั่งเมียหลวงก็เดินไปที่ประตูผู้โดยสาร
พยายามจะเปิดประตูรถแต่สามีขับหนีค่ะ
เธอก็เลยเกาะประตูรถตามไปด้วยเลย
นี่จังหวะขี่รถมาปาดนี่เดินมาแล้วเห็นไหม
เดินมาปุ๊บเธอจับประตูสามีขับหนี

ก็เลยไม่เห็นคนแล้วปกติคนเดินมาจะต้องเห็นใช่ไหมถ้ารถผ่านไป
ใช่ค่ะมีดูอีกมุมนึงค่ะ

เธอเกาะอยู่ข้างรถเพราะเธอพยายามจะเปิดประตูฝั่งข้างคนขับอะ

เนี่ยพยายามจะกระชากประตูให้เปิด
แต่ข้างในเขาไม่เปิดจากข้างนอกมันเปิดไม่ได้

นั่นน่ะพยายามยื้อพยายามดึงกันอยู่

กระโดดขึ้นท้ายรถกระบะเลย

ฝั่งที่เป็นภรรยาหลวงยืนเกาะอยู่บนท้ายกระบะเลยค่ะ

นี่ คุณผู้ชมลองดูรถคันที่กำลังขับผ่านไปนะ

เดี๋ยวลองดูบนท้ายกระบะ

จังหวะที่เธอกระโดดขึ้นรถกระบะเลยอะ
พยายามจะเปิดประตูแล้วมันเปิดไม่ได้

อีกมุมนึงก็จะเป็นค่ะเอ่อเป็น
จังหวะที่สามีเนี่ยขับรถไปที่ท้ายซอยเจริญกรุงห้า
ซึ่งเธอก็ยังอยู่บนท้ายรถกระบะเหมือนเดิมนั่นนะคะ

อ้าวไปคุยกับฝั่งสามีหน่อย

คือภรรยาคุณที่เขาเป็นแม่ของลูกคุณสามคน

คุณสุชาดาไปคุยกับสามีนะคะเขาก็ยอมรับ

แต่ผมไม่เคยคิดเลือกผู้หญิงคนอื่นมาแทนที่เมียผมนะ
ไม่เคยคิดเลือกผู้หญิงคนอื่นมาแทนที่แม่ของลูกของผมนะ

ที่ว่าเป็นเมียอีกคนนึงคนนั้นคนนั้นใคร

เจอได้วันเจอกันได้วันเดียวก็มีความสัมพันธ์กันเลย

ที่ผ่านมาฝ่ายหญิงเขาก็รู้ว่าผมมีลูกมีเมียแล้ว
ผมก็ยอมรับนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเมียเนี่ย
ช่วงหนึ่งปีหลังมามันระหองระแหงกันอะ

ตั้งแต่ผมจับได้ว่าเมียเคยแอบมีกิ๊กมานานมาแล้ว

ผมก็เลยรักเมียน้อยลงอะ
วันเกิดเหตุผมไม่ได้ตั้งใจจะขับรถชนเมียนะ
เอาเป็นว่าก็ถ้าเรื่องนี้มันจบลงได้

เขาก็รู้รู้ว่าผมผมก็บอกเขาตรงว่าผมมีลูกมีเมียแล้วนะ

เขารับได้ในส่วนตรงนี้เขาก็จะอยู่อยู่ในจุดของเขา
ถ้าเราเจอกันบ้างอะไรอย่างนี้คุยกันบ้าง

หรือไม่เคยคิดจะมาพูดให้ผมแบบเลิกกับลูกเมียแล้วให้ไปอยู่กับเขาอย่างนี้
เราคบกันไม่ได้เกินเลย
ไม่ได้รักไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นครับ

ก็คือผมตอนนี้ผมไม่ได้คิดจะเลือกใคร
เพราะว่า คือทางทางเมียผมเนี่ย
ผมอยู่อยู่เนี่ยผมก็รู้สึกไม่ได้รักแล้ว
ไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกผู้ชายเพราะพอดีเป็นผู้หญิง

ผมก็ไม่เข้าใจฮะ
ผมผมก็ไม่เคย ไม่เคยอย่างนี้เหมือนกันฮะ

เอ้า เราไปคุยกับฝ่ายหญิงอีกคนนึงด้วย
ที่บอกว่าเขาก็รู้ว่าผมมีลูกมีเมียอยู่แล้ว
เขาก็รับได้และไม่เคยเรียกร้องอะไร

อุ๋ย อ๋อ นี่เห็นไหมเขาก็ไม่เท้าอย่างเดียวเขาก็เล่นผมด้วย อะ ก็ยอมรับค่ะว่าคบ อืมอืมอะ ว่ายังไง
หากันจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาจะไปแย่งสามีใครนะคะ แล้วรู้ไหมเนี่ยที่ทำมันผิดนะ ก็รู้ว่า
วันนั้นเนี่ยก็นั่งอยู่บนรถอะค่ะก็ไม่ได้คิดที่จะสู้หรือตอบโต้อะไรเขาเลยนะคะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะเกาะรถจนมันเกิดเป็นอุบัติเหตุจนเขาบาดเจ็บแบบนี้อะ
คุณสุชาดาเลยถามว่าคุณอยากขอโทษเขาไหม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
เรื่องที่คุณคบหากับสามีเขาพ่อของลูกเขา
หรือว่าเรื่องที่เขาทะเลาะกับสามีจนเจ็บตรงเจ็บตัวแบบนี้

ก็จริงก็อยากจะขอโทษนะคะแต่ตลอดสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

ทักแชทมาต่อว่าด่าทอหยาบคายเอาภาพไปประจานนะคะ
เมื่อกี้สามีบอกว่าจะอ๋อนี่นี่แชทแชทที่เมียหลวงทักมาด่า
มันอยู่กับกูมันบอกว่าที่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้จริงจัง
แต่มันโอ้อ้าวอืมระวังไว้ให้ดี
เนี่ยค่ะก็โดนรังแก่มาหนักเหมือนกันนะคะ
ก็อยากจะขอโทษเหมือนกันแต่ก็โดนมาหนักเหมือนกัน
เมื่อกี้เอ่อพี่ไปสัมภาษณ์ฝ่ายชายเขาบอกว่าไม่เลือกใครเลยเหรอคะ ก็ถ้าต่อให้เขา ใช่ฮะ
จะเลือกเมียเขาก็ยอมรับได้ค่ะ เราก็รู้ว่าเขามีครอบครัวแต่เราก็ยังเลือกที่จะคุย
เพราะว่าเราแค่คุยเราแค่คุยเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาก้าวไก่
แล้วเราก็ไม่เคยแบบคิดว่าเราจะอยากแสดงตัวนะ
ว่าคนผู้ชายคนนี้มีเราอีกคนอย่างนี้เราไม่เคย
ความรักอะพี่ตอนแรกที่เราคบกันอย่างนี้
หนูก็เหมือนหนูก็รักเขานะ
หนูก็คิดว่าเขาก็คงจะรักหนู
ทั้งที่เรารู้ว่ามันผิดมันเป็นความรักที่ผิด
แล้วแต่ผู้ชายว่าถ้าสมมุติว่าเขาเลือกที่จะอยู่กับครอบครัว
เขาเลือกครอบครัวเขาอย่างนี้หนูก็จะเป็นคนออกไปอย่างนี้
เดี๋ยวรอพี่ต้อมเขาเคลียร์กันแล้วกันนะว่าเขาจะเอายังไง
เพราะว่าก็ค่ะแต่ละคนก็ว่ากันมาแบบนี้
จริงที่เขาพูดก็ถูกนะคะว่าความรักมันห้ามกันไม่ได้

แต่ว่าเรามันมีสิ่งที่เรียกว่าแบบผิดชอบชั่วดีเนอะ
ศิลธรรมหรือว่าแบบหลายอย่างมันห้ามการกระทำได้ไง
คือถ้าจะรักกันชอบกันก็ต้องก็ต้องดูด้วยว่าเออแต่ละฝ่ายเขาเป็นยังไงใช่ไหม
อย่างคุณต้อมคุณก็มีเมียมีลูกใช่ไหม
อีกฝั่งหนึ่งรู้ว่าเขามีเมียอยู่ก็แม่
เห็นเรื่องนี้แล้วนึกถึงติ ทำไมคะ มีผีเหรอคะ อ๋อ ติเขาเป็น ติเขาชอบไปเคลียร์เรื่องแบบนี้ พอเจอข่าวแบบนี้เนี่ยติเขาชอบไปแล้วเขาจะแบบเป็นกาวใจให้ เรานะเรานะ เราอะแหละเราอะแหละ ติไม่เกี่ยวกับพี่นะ